หมายของเขาในปีนี้ หนึ่งพัน ล้านบาท

สมัยก่อนเราเป็นพิธีกรกันใหม่เราจะเรียกน้องเช

เป็นบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน เงินสด แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน

เป็นตัวเลขที่ผมชอบอะฮะคือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน

ไปเปิดร้าน ขายเสื้อผ้าขายส่ง
ตอนนั้นกำไรเดือนหนึ่งประมาณเกือบล้าน

เที่ยวแล้วก็นอนคอนโดหรู
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตพังเลย
ราศีไหนในช่วงนี้มีโอกาส
ดวงรับทรัพย์ก้อนโต